คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เกือบจะเป็นโศกนาฏกรรมนะฮะ
รถบัสพาพนักงานของโรงงานไปเที่ยวพักผ่อน
หลังจากสัมมนาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

นี่จังหวะนี้โอ้โหอาจจะไม่เห็นชัดเจนนักเท่าไหร่นะฮะ
แต่ว่านี่เป็นอุบัติเหตุที่เกือบจะตายหมู่คุณ
เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่ารถบัสกำลังจะเลี้ยวขวา
ส่วนรถบรรทุกน้ำอัดลมเข้ามาทางตรงอย่างเร็ว

กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้

ทางลงศูนย์ราชการอำเภอไซโยกนะฮะ
ที่ตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากที่ชนอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะ
ก็พบรถบัสสองชั้นสภาพด้านขวาคุณคุณ
ก็คือถูกชนพังยุบเลยนะฮะ
กระจกมองข้างแตกร้าวนะฮะ
กระจกด้านข้างขวาก็แตกเหมือนกัน
ระบบเลี้ยวเสียหายมีผู้โดยสารบาดเจ็บถึงสิบสี่คนนะครับ
ส่วนรถบรรทุกน้ำอัดลมด้านหน้าพังยุบเหมือนกัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมคนขับสามคนคุณดูสิ

ทั้งหมดบาดเจ็บเล็กน้อยครับจากแรงกระแทก
แต่ก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลไซโยก

สอบถามทราบว่าคนขับรถบัสเนี่ยฮะ
นักงานของโรงงานแห่งหนึ่งจากสมุทรสาคร สามสิบห้า คนนะคุณนะมาสัมมนาที่รีสอร์ทในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีก็กำลังจะขับต่อไปเที่ยวชมสะพานข้ามแม่น้ำแควคุณ

แล้วก็ตัดสินใจกำลังที่เร่งเครื่อง

ที่รถบรรทุกน้ำอัดลมมาทางตรงพอดี
ชนเข้ากลางคันเลยนี่จังหวะนี้ นี่ จังหวะนี้ โอ้ยนี่ นี่

โอ้โหก็เลยบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะ